สามีภรรยาคู่หนึ่งภรรยาเป็นคนไทยสามีเป็นคนญี่ปุ่น นะ อ่า
ไปดื่มกินกันมาจากร้านอาหารญี่ปุ่น
เมาทั้งคู่ตั้งแต่กลางวันถึงตอนดึก
พอเสร็จปุ๊บน้อยอกน้อยใจกันด้วยความเมา
ฝ่ายผู้ชายก็เอ้าเมียงอนปีนขึ้นไปตาม
สุดท้ายอยู่ข้างบนทั้งคู่ลงได้หรือเปล่าไปดูภาพเลยครับ

พศรีราชาจังหวัดชนบุรีพร้อมด้วยกู้ภัยสว่างประทีปนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่

ลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่ง

ลงมานะเกลี้ยกล่อมกันอยู่หนึ่งชั่วโมงครับทั้งสองคนก็ยอมลงมาอย่างทุลักทุเลนะฮะ
เพราะว่าทั้งคู่ก็เมาทั้งคู่เชิญครับคุณผู้หญิงครับเอาฝ่ายผู้ชายลงไปก่อน
ผู้หญิงก็ตามลงไปครับนะฮะเหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามีคนเห็น
บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยนะไปดื่มเหล้ากันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นก่อน
ตั้งแต่บ่ายสองโมงยันมืดค่ำ มีปากเสียงทะเลาะกันในร้านแล้ว
จนกระทั่งฝ่ายหญิงน้อยใจปีนขึ้นไปบนหลังคาครับฝ่ายผู้ชายก็ปีนขึ้นไปตามไปง้ออะไรแบบนี้
คนเห็นก็กลัวเดี๋ยวจะตกลงมาบาดเจ็บก็ต้องแจ้งจำรวจแจ้งกู้ภัยมาช่วย
สุดท้ายเอาลงมาแล้วก็สงบสติอารมณ์แล้วก็โทรหาญาติมารับตัวกลับบ้านไป

สูงเหมือนกันนะ เออแต่ตอนเมาไม่รู้ปีนยังไงขึ้นไปได้ เออตอนลงลงไม่ได้ เออ สูงสูง นั่นน่ะสิครับ ไปได้ ค่ะ